คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคือจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขามี
มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างที่จะเข้มงวด
มากก่อนหน้านี้เคยนำเสนอไปเขาห้ามเข้าห้ามออกภูเก็ตเลยอะ
ปิดพื้นที่เข้าออกเลยนะคะเพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่
จังหวัดภูเก็ตล่าสุดวันนี้คือแตะหลักร้อยแล้วมีร้อยคนแล้ว
ล่าสุดมีคำสั่งออกมาเพิ่มเข้มข้นมากขึ้นไปอีกค่ะครับ
วันนี้ค่ะมีการเผยแพร่ประกาศจังหวัดภูเก็ต
เรื่องปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมีคำสั่งให้ปิดโรงแรมทุกประเภท
สำหรับโรงแรมที่มีผู้พักก่อนคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้
ให้อยู่ต่อไปได้จนกว่าจะครบกำหนดแจ้งออก
แต่ต้องแจ้งรายชื่อให้ที่ทำการปกครองอำเภอทราบ
เพื่อจะตรวจคัดกรองถ้าพบว่ามีผู้ที่มีอาการเข้าข่าย
ต้องถูกเฝ้าระวังโรคโควิดสิบเก้าก็จะถูกส่งไปสังเกตอาการ
ในสถานที่ที่ทางจังหวัดกำหนดเอาไว้ให้นะคะครับ
คำสั่งนี้มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้สี่เมษายนถ้าใครฝ่าฝืน

หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ผมมีคนที่ผมรู้จักอยู่ที่ภูเก็ตนะคุณ
มาสอนเขาบอกว่าตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นจนทุกวันนี้
แตะร้อยแล้วเนี่ยค่ะคือคนภูเก็ตเนี่ยเขาพร้อมให้ความร่วมมือหมดอะ
อืมปัญหาก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
บางส่วนบางกลุ่มก็แล้วกันที่ยังคงออกไม่ใส่หน้ากากอนามัย
บางคนก็เช่าลกเช่ารถไปนู่นมานี่เราก็เห็นข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งนำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้เองที่เปิดโรงแรมมั่วอะไรกันนะคะ

เนี่ยก็เลยนำมาสู่เรื่องของการที่จะต้องล็อกดาวน์เรื่องของโรงแรมในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะนะฮะส่วนผู้ที่ให้บริการเกี่ยวกับรถช่องรถเช่า

ถ้ามีชาวต่างชาติมาเช่ารถของท่านท่านอาจจะต้องเตือนเขาหน่อยว่า
คุณจะไปไหนคุณมีหน้ากากอนามัยหรือเปล่า
คุณอย่าไปในที่ที่แบบมันแออัดอะไรอย่างนี้คุณต้องเว้นระยะอะไรพวกนี้นะ
ใช่เราก็มีหน้าที่ที่ต้องแจกแจงชี้แจงให้ชาวต่างชาติเขารู้ด้วยนะคะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสำรวจการปรับตัวของคนในกลุ่มอาชีพต่าง

นะฮะก่อนถึงเคอร์ฟิลล์คืนนี้สี่ทุ่มถึงตีสี่ก็ต้องยอมรับแหละว่ามันก็มีบางอาชีพนะฮะ
ที่เขาก็จะทำงานทำมาหากินในช่วงเวลานี้
เขาก็ได้รับความเดือดร้อนไม่มีรายได้
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ดูทางตำรวจก่อนนะครับ
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงแนวปฏิบัติของตำรวจนะครับในการตั้งด่านตรวจในช่วงเคอร์ฟิลล์ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมครับ
สี่ทุ่มถึงตีสี่นะเจ้าหน้าที่จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นทั่วประเทศเลยนะครับ
ในการบังคับใช้กฎหมายที่จุดตรวจต่างโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดหรือว่ารอยต่อระหว่างจังหวัด
รวมแล้วนะครับในกรุงเทพด้วยเนี่ยนะฮะอย่างกรุงเทพเนี่ยจะมีถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะครับที่จะเป็นจุดตรวจนะครับ
จะมีการเพิ่มจุดตรวจร่วมหรือชุดเคลื่อนที่เร็วกระจายไปทั่วพื้นที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ
เพิ่มสายตรวจทุกสถานีตำรวจให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ แล้วก็เน้นย้ำไปยังทั่วทุกพื้นที่แล้วว่า
ขอให้ตำรวจทุกจุดทุกด่านตรวจ บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน
ถ้าเป็นผู้ที่ขายอาหารสด ปกติเนี่ยเขาจะเปิดแผงตอนตีหนึ่ง
อันนี้เนี่ยสามารถออกได้ไหมหรือว่าจะได้รับการยกเว้นไหมคะ
คือนำเรียนเมื่อกี้ครับว่าต้องจำเป็นจริงๆ ค่ะ
แล้วพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพต่างๆเหล่านั้นจำเป็นต้องปรับพฤติกรรมบางอย่าง
เมื่อกี้จะว่าขายอาหารสดเหมือนสตรีทฟู้ดบนท้องถนนต่างๆเนี่ย คงไม่ได้ครับ
เพราะเป็นการห้ามคนออกนอกบ้านอยู่แล้ว

ผมยังจะขอความร่วมมือถึงแม้แต่ร้านสะดวกซื้อด้วยซ้ำไป
เมื่อเรากำหนดทั่วประเทศเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่
บางจังหวัดขยับเป็นถึงตีห้าก็แล้วแต่

ก็ไม่น่าจะมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดในเวลานั้น

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้ประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส

สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่

จุดตรวจต่างเรื่องของเคอร์ฟิลล์นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปดูเรื่องการปรับตัวของผู้ที่ทำอาชีพต่าง
ซึ่งเขาจะอยู่ในช่วงเงื่อนเวลาของเคอร์ฟิลล์พอดีสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยนะฮะ
อย่างที่นี่ครับทุกผู้ชมครับสถานีขนส่งหมอชิดสอง
จากการพูดคุยส่วนใหญ่บอกว่าก็ไม่ต้องรอเคอร์ฟิลล์คืนนี้หรอกคุณเขมสอน
มันก็ได้รับผลกระทบมาก่อนอยู่แล้ว ใช่ค่ะคนน้อยมาระยะหนึ่งแล้วแหละ
เดินทางน้อยลงนะฮะอย่างคนขับรถแท็กซี่ปกติ
เขาจะมารอผู้โดยสารแถวนี้ ก็ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าบางคนเขาก็เช่ารถขับเป็นกะบางคนก็ออกกะดึก
อันนี้ก็โดนแน่เขาบอกรายได้หายแน่แต่ก็พร้อมนะที่จะปรับตัว
แล้วก็เข้าใจมาตรการที่รัฐบาลจะต้องออกมาในช่วงเวลานี้
บริเวณนี้เอง น้อยมาก นานตั้งแต่ตั้งแต่เขาประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ ก็ไม่มีลงคนเลยผู้โดยสารหมด หายเยอะครึ่งต่อครึ่งเลย สามแปดสิบเปอร์เซ็นต์หายหมดนะเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ ผมก็ตามนโยบายนโยบายเขาอยู่แล้ว ลูกค้าน้อยมา นาน รายได้เราหายไปเยอะมาก เราให้ความร่วมมือแล้วทีนี้ โควิดอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
มันคือลดลงไปใช่ไหมครับมันก็โอเคเป็นผลดี ครับผม
ก็อยากก็อยากให้เข้าสู่ภาวะปกติเร็ว
ผู้ที่ขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างก็บอกว่าก็คงจะลำบากขึ้นนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ปรับเวลาวิ่งรับส่งผู้โดยสารให้เช้าขึ้นอยู่แล้วนะ
เพราะว่าคนใช้บริการน้อยลงแต่ตอนนี้พอมีเคอร์ฟิลล์เรื่องของตีสี่
คนก็อาจจะออกมาสายขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ
ไหลตามน้ำเขาอะมีก็ไปไม่มีก็ไม่ได้ไป

แต่ถามว่าปากท้องเรามันมันหยุดได้ไหมมันหยุดไม่ได้อะแล้ว
อันนั้นพร้อมแต่พูดถึงว่าถ้าจะให้หยุดเลยอะ
คือให้พูดง่ายคนที่ติดดินเขาไม่มีกินเลยแหละ
เพราะอะไรรู้ไหมเราออกมาเนี่ยเราก็ยังหวังว่า
เรายังได้ค่ากับข้าวจริงไหมล่ะ
ก็อย่าลืมลงทะเบียนรับเงินเยียวยากันด้วยนะฮะ
ใครเข้าข่ายนะครับลงทะเบียนไว้นะครับ
ที่ลงไปแล้วก็รอหน่อยนะฮะเขากำลังไล่ตรวจสอบข้อมูลอยู่ว่า

พอประกาศเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่

เพราะในช่วงเวลานี้คนสั่งอาหารเยอะนะ

ใช่บางคนก็สั่งดึกเนอะ
ทุ่มเที่ยงคืนเที่ยงคืนเข็มมาสอนยังสั่งอยู่หรือเปล่า

นี่เห็นไหมทีนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ไม่ได้แล้วนะครับเขาก็ต้องปรับตัวนะครับ
ก็ต้องรับลูกค้านะฮะให้

ออกประกาศปรับเวลาการให้บริการทั่วประเทศนะครับ
บริการรับส่งผู้โดยสารส่งอาหารส่งพัสดุ

ในกรุงเทพและปริมณฑล
ก็เอาตามเวลานี้เลยนะฮะ
เปิดให้บริการตีสี่ไปถึงสองทุ่ม

ส่วนพิศนุโลกกับอุดรธานี
เขาให้แค่สองทุ่มแล้ว ค่ะ

ก็ต้องขอความร่วมมือกันจริงนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ